นี่ก็เป็นวิธีการเอาตัวรอดของพ่อค้าแม่ค้านะครับต้องขายราคาเดิมแต่ว่าอาจจะลดจำนวนลงไปหน่อยจากสี่ชิ้นสิบเป็นสามชิ้นสิบ
ก็คือเป็นเรื่องของกล้วยทอดแต่ว่าไม่ได้ส่งผลกระทบแค่ในประเทศไทยเท่านั้น
โดยเฉพาะที่ด่านอรัญญประเทศนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับมาต่อที่เรื่องของอุตสาหกรรมการพิมพ์กันบ้าง
บอกว่าของไทยนั้นถือว่าเป็นอุตสาหกรรมที่มีศักยภาพ
จึงมีการเตรียมแผนผลักดันให้ไทยนั้นเป็นศูนย์กลางของอุตสาหกรรมการบินของกลุ่มลุ่มแม่น้ำโขง
เพราะปีที่ผ่านมาเติบโตได้ถึงร้อยละสิบครับ
อุตสาหกรรมการพิมพ์ของไทยทั้งสื่อสิ่งพิมพ์การขึ้นรูปผลิตภัณฑ์แล้วก็การพิมพ์ลาย
และด้วยการขนส่งที่มีความสะดวกสบายมากขึ้นทั้งเรื่องของทางบกผ่านทางชายแดนและก็ทางอากาศ
ถือว่าเป็นโอกาสที่เหมาะสมที่จะผลักดันให้ไทยได้เป็นศูนย์กลางของการค้าวัสดุอุปกรณ์
แล้วก็เทคโนโลยีการพิมพ์ของกลุ่มลุ่มน้ำโขงครับ
อุตสาหกรรมอย่างอื่นที่เกี่ยวข้องการพิมพ์อุตสาหกรรมเซรามิกอุตสาหกรรม textile อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์
อุตสาหกรรมของเล่นพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นโตไปอย่างที่เราเห็นเห็นอยู่นะฮะโตมากโตน้อยขึ้นอยู่เศรษฐกิจโลกด้วย
สำหรับภาพรวมของการเติบโตของอุตสาหกรรมการการพิมพ์ในปีที่ผ่านมาเติบโตได้ประมาณร้อยละสิบนะครับ
แต่ว่ากลุ่มที่น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือกลุ่มสื่อสิ่งพิมพ์ที่มีอัตราการเติบโตลดลง
เนื่องจากว่าถูกทดแทนด้วยสื่อใหม่นะครับอย่างเช่นสื่อดิจิทัลทำให้ผู้ประกอบการนั้นต้องปรับตัว
สร้างเนื้อหาให้เหมาะสมแต่ละกลุ่มและภูมิภาค
นายชัยวัดกล่าวว่าเพื่อเพิ่มศักยภาพการพิมพ์ให้มีความทันสมัยมากขึ้น
จึงจะมีการจัดงานแสดงสินค้าและเทคโนโลยีทางการพิมพ์หรือว่ากัสมาปริ้นท์ สองพันสิบเก้า
ในวันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด กันยายนนี้ครับ
ซึ่งจะเป็นพื้นที่ในการซื้อเทคโนโลยีและอุปกรณ์การพิมพ์ในท้องถิ่นต่าง
แล้วก็นำเสนอเทคโนโลยีการพิมพ์แบบไฮบริดที่ทันสมัยมากยิ่งขึ้นด้วยครับ